เปิดปากกับภาคภูมิ ทางอำเภอก็ไป
ทางว่าโทรมาจากกรมสรรพากรฉะเชิงเทรานะครับผมก็เลยรู้ว่าอ๋อตอนนี้มีข่าวกับตรงนี้อยู่ผมก็เลยกดวางแต่ปัญหาคือมันกดวางไม่ได้นะครับกดวางไม่ได้ ทำอะไรกับโทรศัพท์ไม่ได้เลยนะครับโทรศัพท์ก็ปิดเครื่องไม่ได้
กดวางไม่ได้อะไรไม่ได้เลยครับ สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เป็นอีกวันที่เราจะคุยกันเรื่องเงินในแอปในมือถือในบัญชีธนาคารเนี่ย มันถูกดูดหายไปอีกแล้วนะครับคราวนี้เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำ อยู่ที่วังสะพุงจังหวัดเลย
ทั้งคู่เนี่ยยืนยันว่าไอ้โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาเนี่ยด้วยเบอร์โทรปกติแล้วบอกขอเปลี่ยนไปทางโทรทางไลน์แทน
พอ add ไลน์กันแล้วยังไม่ทันกดอะไรเลยฮะแค่ส่งสติ๊กเกอร์โอเคหากันเนี่ย โทรศัพท์ แข็งเดี้ยงไปเลย
แล้วเงินในบัญชีธนาคาร หายไปสามแสนหก เหลือติดเอาไว้ให้นิดเดียวสองร้อยสองบาท
เขายืนยันนะครับว่าเขายังไม่ได้กดลิงก์ไม่ได้โหลดแอปอะไรเลย
มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้เลยต้องมาคุยกันหน่อยนะฮะเพราะว่าเขาบอกนี่ไม่ใช่เงินเก็บนะครับ
นี่คือเงินกู้จะเอามาลงทุนจะมาเปิดร้านแห่งใหม่ที่ใหม่นะฮะ
แล้วทีนี้จะทำยังไงกันนะครับวันนี้ผมก็เลยเชิญทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมมาพูดคุยกันด้วยเพราะว่า
ทนายรณรงค์มาคุยกับเราหลายเคสแล้วบอกว่าความจริงเคสลักษณะแบบนี้เนี่ย
เองก็ควรจะต้องมีส่วนในการดูแลลูกค้าแล้วก็รับผิดชอบลูกค้าด้วย
ผู้เสียหายสองคนนะครับ ก็คือสองสามีภรรยานะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำนะครับคุณสมานและคุณมัศยานะครับ
ทั้งสามท่านอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทนายรณรงค์ฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวคงได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณสมานคุณมัสยา สามแสนหกใช่ไหม ครับ สามแสนหกหมื่นบาทครับ
ถ้วนเลยมันเอาไปถ้วนเลย ครับเหลืออยู่ให้สองร้อยสองบาทห้าสิบเอ็ดสตังค์
โอ้ยังเหลือเศษสตังค์ด้วยสอง ร้อย สองบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ แปดสตางค์ครับ
นะฮะลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือวันศุกร์ที่ผ่านมาเองใช่ไหมฮะศุกร์ที่สามกุมภาพันธ์
ใช่ครับ วันนั้นอยู่ที่ไหนยังไงกันฮะ วันนั้นอยู่ที่ โรงเรียนศรีกุฎแก
พอดีวันนั้นทางโรงเรียนสถานที่ตำบลผาน้อยเนี่ย
เขาจะจัดกีฬาอบตครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นนักกีฬา
และเล่นตะก้ออืมส่วนแฟนผมเนี่ยเป็นคนเชียร์อยู่ข้างสนามอ่า
ก็มีโทรศัพท์อยู่ในมือครับอ่า ผมก็เล่นของผมไปแต่ก็
คนนี้เป็นคนรับสายนะครับ พอมีโทรศัพท์เข้ามานะครับ
แฟนผมก็รับสายนะครับรับสายแล้วก็ถามว่าโทรมาจากไหน
นะครับโทรมาจากไหนอ่าเป็นผู้ชายนะครับเสียงผู้ชาย
เขาบอกว่าโทรมาจากกรมสรรพากร
แฟนก็เลยถามว่า กรมสรรพากรที่ไหน กรมสรรพากรฉะเชิงเทรา
ค่ะแฟนก็ตอบนะครับทีนี้หลังจากนั้นเขาก็เลยถามว่า
จำได้ไหมครับที่มาขายส้มตำอยู่ที่บางวัวอ่าแฟนก็เลย
อ๋อเออชิงผมขายที่นั่นจริงจริงขายอยู่ที่บางวัวหน้าวัดบางวัวเลย
ใช่ค่ะจำได้แฟนก็เลยตอบแล้วจำได้ไหมครับว่า
เคยโหลดแอป ถุงเงินกระเป๋าตังค์ช่วงนั้นอะ อ่า
ก็นึกอีกอ๋อรู้ได้ไงใช่เอาจริงยอมรับทำจริง
วันนั้นที่หน้าร้านอะ จะมีพนักงาน ของอ่าธนาคารธนาคารอ่า
มาที่ทำแอปให้ที่ร้านนะครับ อ่าคือวันนั้นเนี่ยคุณมัสยาเป็นคนคุยนะ
โทรศัพท์เพราะว่าคุณสมานสามีเนี่ยแข่งตะก้อของอบตอยู่
ใช่ครับ อ่าผมไล่อย่างนี้ก่อนก็คือก่อนหน้านี้สองสามีภรรยา
ฉะเชิงเศร้า ใช่ไหมหลังจากนั้นคุณมัสยาก็สุขภาพไม่ดี ใช่ครับ ครับ ใช่ค่ะ
เป็นนิ้วเป็นนิ้วในถุงน้ำดีค่ะ

ก็เลยย้อนกลับมาอยู่บ้านที่วังสะพุงจังหวัดเลย

ส่วนร้านที่บางบัวฉะเชิงเซาที่เคยเปิดเนี่ย

ระหว่างที่มาอยู่ที่เลยขายส้มตำไหม

ทักถูกหมด เคยขายส้มตำที่บางวัวใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่
แล้วจำได้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยเขาบอกเป็นสรรพากรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับแล้ววันนั้นเคยเปิดแอปเป๋าตังถุงเงินเอาไว้ใช่ค่ะ
อ่าเราก็เฮ้ยข้อมูลมันถูกเนี่ย เออแล้ว ใช่ค่ะถูก
แล้วเขาจะให้ทำอะไรกับแอปเป่าตังถุงเงินนะ เขาจะยกเลิก
เขาจะให้ยกเลิกค่ะแล้วหนูก็เลยบอกว่ายังยังไม่ยกเลิกค่ะหนูว่า อืม
แต่ก็ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้คือยังไม่ได้ใช้อ่าแล้วเขาก็เลยบอกว่า
อ่าเบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้ไหม ค่ะหนูก็เลยบอกว่า add ได้ค่ะ อืม อืม
เขาก็เลยบอกหนูว่าถ้าอย่างงั้นก็ไปคุยกันในไลน์ ใช่ค่ะ
แล้วอีกสักพักนึงวางสายไปเขาก็แอดไลน์หนูมาค่ะ
ไลน์เด้งมาเลย ใช่ค่ะ พร้อมสติ๊กเกอร์ครับ ทักทาย ค่ะ แต่สายที่โทรมาเนี่ย
เป็นเสียงผู้ชายนะ อ่าพอ ไลน์เด้งมาปึ้งนี่เป็นสติ๊กเกอร์ก่อน ใช่ค่ะ
สวัสดี เป็นเป็นข้อความค่ะสวัสดีคุณมัศยาสุวรรณสน
อ่าโอนชื่อนามสกุลถูกต้อง แล้วมีสติกเกอร์อะไรอีกไหมใช่ค่ะ ถูกต้องเลย ถูก ต้องหมดเลย
ไม่ค่ะแล้วหนูก็ ใช่ เป็นข้อความแค่นั้นลิงก์อะไรไม่มี
ไม่มีค่ะแล้วก็ หนูก็ส่งไปว่าสวัสดีค่ะแล้วเขาก็โทรกลับมา
แล้วไอ้รูปโปรไฟล์ของเขาเป็นอะไรฮะ จำได้ไหมได้ดูไหม
รูปที่เขาใช้ในไลน์ หรือไม่ทันได้สังเกต ไม่ไม่ทันได้สังเกต
อะคุณมัสยาก็ส่ง ข้อความกลับไป บอกสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
จากนั้นเขาก็จากนั้นเขาก็โทรมาโทรทางไลน์ใช่ค่ะโทรทางไลน์มา
ก่อนก่อนที่จะส่งสติ๊กเกอร์เนี่ยต้องมีการกดรับนะครับ
ค่ะหนูก็กดรับเป็นเพื่อน ใช่ มันจะมีให้เพิ่มเพื่อน อ่า
เขาแอดเรามาแล้วเราก็ กดรับเพิ่ม เพื่อน อืม add มาแล้วใช่ครับเพิ่มเพื่อนก่อน ใช่ ค่ะ
ช่วงที่เขาแอดมานะมันจะมีข้อความมาสวัสดีคุณมัสยาสุวรรณสน อืม
พอหน้าจอมันขึ้นมามันจะมีว่าให้เพิ่มเพื่อน ก็กดเพิ่มเพื่อนไป
เพื่อนไป แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์ทักทายกลับไปว่าสวัสดีค่ะ อ่า
แล้วเขาก็โทรมา เป็น Android นะโทรศัพท์เราเป็น Android ใช่ ค่ะ
แอนดรอยก็เป็นสายไลน์โทรมาใช่ค่ะโทรมากดรับไหมฮะ
กดรับ ก็รับ ทักทายเฉย แล้วคุยกันไหม ใช่ค่ะสวัสดี
แล้วก็ พอหนูดูโทรศัพท์ก็จะเป็นหน้าจอที่ให้พี่ดูนะคะ
คุณมัศยาก็พูดสวัสดีค่ะ แล้วทางนั้นพูดหรือยัง ใช่ค่ะ
พูดแล้วค่ะ พูดค่ะ ก็สวัสดีกันค่ะ พูดแล้ว พูดว่า
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะค่ะโทรศัพท์เดี้ยงแข็งเลย
ใช่ค่ะก็แฮ้งเลยเป็นหน้าจอเดี๋ยวถ้ามีภาพเราจะให้ให้ดูนะฮะ
เป็นภาพที่ขึ้นหน้าจอไลน์ ที่เป็นบัญชีอะไรนะสรรพากร ที่เดี้ยงอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สุดท้ายอ่านี่มันจะเป็นสองสองแผ่นนะฮะ
ใช่ค่ะ แผ่นแรกคือแผ่น ซ้ายมือสุดของหน้าจอของท่านผู้ชม
มองไม่ค่อยเห็น อ่าเดี๋ยวไหนขอดูโทรศัพท์มือถือของคุณสมาน
แต่ตรงข้างล่างที่เป็นช่องสีน้ำเงินอะของซ้ายสุดอะ
คุณมัศยาได้กดไหม ไม่ค่ะหนูพยายามกดออกจากหน้านี้
สวัสดีครับคุณมัศยาสวัสดีค่ะ อยู่ดีมันแข็งเป็นหน้าจอซ้ายมือเลย
แล้วมีโลโก้ของกรมสรรพากร บอกท่านยังไม่ได้ยืนยันชื่อนามสกุล ใช่
กรุณาเปิดใช้งานเพื่อยืนยันการตรวจสอบ แล้วมีปุ่มคลิกเพื่อเปิดใช้งาน
ตอนนั้นในใจเราคิดว่า เจอพวกแก๊งมิจฉาชีพไหมหรือว่าสงสัยจะเป็นสรรพากรจริง
ก็คิดว่าเป็นค่ะเพราะว่ามันกดอะไรไม่ได้เลย ใช่ค่ะ เพราะโทรศัพท์เราแข็งแล้ว
ที่เราพยายามกดกดเราไม่ได้พยายามตั้งใจเพื่อจะกดคลิกเพื่อเปิดใช้งาน
รณรงค์แล้วมันก็แข็งตรงนี้ไปเลย ใช่ค่ะ
แข็งไปอีกกี่นาทีค้างไปกี่นาที

ประมาณสิบอยู่ค่ะสิบนาที
ซึ่งระหว่างนี้ไม่ได้คุยอะไรกันแล้วเพราะโทรศัพท์มันค้างไปแล้ว สิบ ใช่ค่ะ

อันนี้สิบนาทีนี่คือ ก่อนที่ว่า ก่อนที่เงินข้อความจะมา ก่อนที่โทรศัพท์จะกลับมาใช้ได้แล้วก็มี
ความจาก ก็ใช้ไม่ได้อยู่เหรอ ระหว่างนี้คุณสมานยังเตะตะกร้ออยู่ ยังแข่งตะกร้ออยู่ แต่เรียกแล้ว ไม่ค่ะโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้เลย ใช่ค่ะ ใช่ อยู่แล้วเห็นแฟนเรียก ค่ะเห็นข้อความจากธนาคารมา
คือระหว่างที่มันเป็นหน้าจอนี้เนี่ยมันมีข้อความเด้งซ้อนขึ้นมาอย่างเงี้หรอ ไม่ไม่เป็นเป็นข้อความของธนาคารกสิกร
ว่า เงินออกคือเงินออกเงินเข้าของกสิกรจะมีข้อความออกตลอดเลย ไม่ไม่แต่ว่าโทรศัพท์ยังค้างอยู่
เหรอ ยังค้างอยู่อย่างนี้ ค้างอยู่แบบนี้ครับ ใช่ค่ะ
แต่ข้อความก็เข้ามาได้เหรอเข้ามาได้

แล้วกดเข้าไปดูข้อความได้ไหม แต่ว่าอ่านได้ ไม่ ใช่ค่ะ ไม่ได้
ขึ้นแป๊บเดียว มันขึ้นแป๊บเดียว เพราะมันจะขึ้นมาเหมือนกับไอ้ที่เราตั้งการเตือนหน้าจอ
ไว้ มันจะขึ้นมาว่า ขึ้นมาว่าอะไรนะตอนนั้น ใช่ ขึ้นจะเป็นคล้ายๆสลิป
มันจะเป็นโลโก้คออ่า ตัวเคตัวคิง พอมันขึ้นมามันมันจะมองออกเกินเลย แล้วเขาแจ้งว่า
ตอนแรกมันจะมองเห็นว่ามีเงินออกจากบัญชีแล้วมันก็จะหายไป
มีเงินออกจากบัญชีแต่เรายังไม่ทันเห็นหรอกว่าออกเท่าไหร่ใช่
ไม่เห็นแล้ว ช่วงช่วงที่ขึ้น มานะเห็น เห็นแล้ว ค่ะหนูก็เลยตกใจ
ออกเท่าไหร่ สามแสนหกหมื่นเลยก็เลยรู้ตัว โอ้ แต่ก้อนใหญ่เลย ก้อนใหญ่เลย
โทรศัพท์ก็ยังค้างอยู่ แต่เห็นแล้วข้อความฟืดมา ใช่ค่ะ อยู่หน้าเนี่ย
ครับ เงินออกจากบัญชีสามแสนหก ใช่ค่ะ ก็เลยรู้ตัว
ตะโกนเรียกสามีเลย ใช่ค่ะบอกว่า พี่เงินเงินออกจากบัญชี
หนูว่าอย่างนี้เลยค่ะ ในสนามตะก้อแข่งอยู่เสียงดังไหม
เสียงดังแล้วก็ยืนดูกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไม ตะโกนเรียก
พออยู่อยู่ผมแข่งอยู่แล้วทำไมเดินออกจากสนาม ครับ ออกเลย
ตอนนั้น ไม่สนใจแล้ว ทีมครบไม่ครบ ใช่ ไม่สนใจไม่ครับ ค่ะ
ออกไปหาเมียก่อนแล้วเมียบอกพี่ เงินออกจากบัญชี ใช่ครับ
เดินมาถึงเป็นยังไงต่อ ถึงว่าเอาไปยังไงกดยังไง
ทำไมถึงออกไปได้อืมไม่รู้เนี่ยมันขึ้นโลโก้แบบนี้
เราได้คุยอะไรเขาไหมก็คุยอยู่แต่คุยแป๊บเดียวอ่า
มันล็อกหน้าจอนี้สักพักหนึ่งก็มีข้อความของ ธนาคาร
บอกว่ามีจำนวนเงินออกเท่านี้แป๊บเดียวมันหายไป
แล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยก็ยื่นให้ผมดูอืมผม
ว่าเอาแล้วออกไปเมื่อกี้เนี่ยว่าทำไง
งั้นไปรีบไปแจ้งความ เพราะว่าโทรอายัดอะไรก็
ยังโทรไม่ได้ตอนนั้นรีบเดินออกไปก่อน เครื่องมันยังค้าง
ค้างอยู่ เดินเดินไปถึงรถที่จอดอะ ใช่ค่ะ
ประมาณ ประมาณน่าจะยี่สิบเมตรที่ที่รถผมจอดไว้อะ
เครื่องก็เริ่มทยอยออกได้ เริ่มเริ่มกลับมาใช้งานได้ใช้งานได้
แล้วก็เลยโทรหา ที่ เพื่อจะอายัด ธนาคารกสิกร
เพื่อจะอายัดค่ะ เพื่อแจ้งแจ้งแจ้งเรื่องราวว่า

หนูก็เลยโทรแจ้งธนาคาร แล้วทางแบงค์ว่ายังไงฮะ
ทางแบงค์บอกว่าให้ให้เข้าไปดู
ว่าเป็นเป็นชื่อของใครที่เราโอนออกไปอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกอย่างนี้แต่ทางแบงค์บอกว่ามีเงินออกจริง
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าโทรไปแล้วก็ให้เขาเช็คได้ค่ะ
ว่ามีเงินออกจริง แต่แต่แต่ช่วงนั้นนะครับ
ช่วงช่วงที่ติดต่อธนาคารได้เนี่ย
ก็คุยประมาณเกือบเกือบเกือบยี่สิบนาที
เพราะว่าใช้เครื่องนี้เพราะว่าผมขอให้ธนาคารอย่าเพิ่งวางสาย
เพราะว่าเขาให้รีบไปแจ้งความด้วยแล้วก็ดูดูชื่อของที่
ปลายทางที่โอนเข้าไปของใคร นะครับ
คือไม่ให้ไม่ให้เขาวางสายก็คุยคุยไปขับรถไปด้วยคุยไปด้วย

ระหว่างนี้ก็ขับรถไปโรงพักด้วยแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารไปด้วย
ใช่ค่ะ ครับ เพื่อจะได้ประสานสองทาง ใช่ค่ะ
เพราะว่ากลัวถ้าเราวางสายแล้วจะโทรติดยาก โทรติดยากกับธนาคาร
อ่าคือหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาครั้งแรก
ที่เขาจะขอแอดไลน์ต่อเนี่ยมันกลายเป็นว่า
บัญชีปลายทางที่โอนไปเนี่ยเป็นบัญชีพร้อมเพย์ใช่
แล้วก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรมาตอนแรก
เบอร์มือถือนั่นแหละ ใช่ไหม ไม่ใช่ คนคนละเบอร์
คนละเบอร์กันนะแต่เป็นพร้อมเพย์ ใช่
มีชื่อผู้หญิงคนหนึ่งนามสกุลเรียบร้อย ซึ่งไม่ ใช่ ค่ะ เรียบร้อย
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยคุณสมานกับคุณมัศยาบอกว่าตรวจสอบ
ณวันนี้เนี่ย เงินก็ออกจากบัญชีนั้นไปแล้วด้วย
ใช่ครับ นางสาวหญิงธิราอะไรสักอย่างหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าถูกใช้ชื่อปลอมอะไรมาคุณก็ลองรีบติดต่อแบงค์นะฮะ
แต่ว่าเงินสามแสนหกเนี่ยออกจากบัญชีนี้ไปแล้ว ใช่ครับ
ซึ่งไปไหนก็ยังไม่รู้ ปลายทางพอจะคาดการณ์ได้
แล้วผมผมเข้าใจว่าเงินมันอยู่ในระบบอืม
อ่ามันอยู่ในธนาคาร แน่นอนครับต่อให้ผมโอนจากบัญชี ครับ
นายกอไปนายขอหรือไปถึงงองูก็ตามแต่
เงินก็ต้องมีต้นทางออกไปอยู่แล้วอืม
ออกจากบัญชีนางอะไรอิงทิราก็ตามแต่เข้าไปนางขอ
ก็มีข้อมูลจาก ธนาคารใช่ มันก็ต้องไปสักที่หนึ่งนั่นแหละ
ใช่ครับ คำถามของเราก็คือว่า เราจะได้เงินคืนไหม
ใช่ค่ะ การอายัดณขณะนี้การจะได้เงินคืนมา
การจะบล็อกอะไรต่างนานาเนี่ยโอ้โหมันจะทำยังไงกัน
ธนาคารไม่อายัดให้ครับ ไม่อายัดให้ณขณะนั้นเหรอ
ช่วงที่ผมคุยกับธนาคารเจ้าหน้าที่ของกสิกรอืม
อีกเครื่องหนึ่งผมโทรหาเจ้าหน้าที่ของกรุงศรี
พอรู้แล้วว่าปลายทางคือกรุงศรีพร้อมเพย์ อืม ใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจในการอายัดให้
ให้เราไปแจ้งความเอา แจ้งความแล้วเอาใบแจ้งความส่งอีเมลไป
อะแล้วสุดท้ายเราก็ไปโรงพัก เดี๋ยว กลับมาต่อเดี๋ยวกลับมาต่อ ใช่ ค่ะ
เผื่อให้ทนายรณรงค์ช่วยดูให้ด้วยว่าเอ๊ะ คือมันเกิดขึ้นอีกแล้วนะ
เราก็เคยมานั่งคุยกันอย่างนี้นะครับแต่สองคนนี้เนี่ย
เขาไม่ใช่เงินเก็บทนายรณรงค์เขาคือเงินกู้ ครับ
ทีนี้ไปกันใหญ่เลยนะฮะ พักกันครู่เดียวนะครับ ใช่

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ
ทุกผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะทางเพจ
ที่ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ เดี๋ยวคงต้องให้

หลายท่านบอกโอ้โหเงินเก็บไว้ในบัญชีธนาคาร
มันยังหายกันง่ายอย่างนี้เนี่ย มันควรจะมีระบบป้องกันหรืออายัด
เงินก้อนของเราแบบไหนอะไรยังไงได้บ้าง อ่าเดี๋ยวไล่ตรงนี้ก่อนนะฮะ
คุณสมานคุณมัศยาพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างเมื่อสักครู่นี้ระหว่างทางติดต่อกับทางแบงค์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

กล้าใช้โทรศัพท์โทรไปบอกทีมงานไม่มีใครกล้าโทรกลัวบัญชีมันเดี๋ยวมัน โทรศัพท์ค้างขึ้นมายุ่งเลยเนี่ย
คือวัน พอเอาละวันนั้นไปที่สภวังสะพุงจังหวัดเลยตำรวจช่วยประสานงานกับทางแบงค์อะไรให้ ใช่
ไปถึงทางแบงค์ทางแบงค์ก็บอกอายัดไม่ได้เพราะว่า

เอาเป็นว่าสุดท้ายเงินยังไม่ได้อายัด
แสนหกมันก็ไปต่ออีกทอดทอดไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวตำรวจคงไล่ให้
ล่าสุดได้ข้อมูลมาว่าออกจากกรุงศรีแล้วไปกสิกรครับ
ไปอีกบัญชีหนึ่งอีกแล้ว เป็นชื่อคนอื่นอีกแล้วนะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เห็นบอกวันรุ่งขึ้นมีตำรวจมาหาที่บ้านเพื่อมาขอตรวจโทรศัพท์คุณมัสยาเหรอ
ใช่ค่ะ ค่ะ มาขอดูไม่รู้ตรวจหรือเปล่านะมาขอดู อ่าตำรวจก็ก็มาเลย
อันนี้น่าสนใจมากเลยตำรวจมาดูถึงขั้นว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม
มีอะไรบ้างตำรวจได้ตรวจสอบแล้วเขาเป็นตำรวจของสภ.วังสะพุงหรือว่าตำรวจไซเบอร์ฮะหรือว่ายังไง
เขาบอกว่าเป็นไซเบอร์ เป็นตำรวจไซเบอร์เลยนะ มาถึงบ้านเลยนะ ไซเบอร์มาเองด้วย ใช่
ถือว่ามาเร็วนะวันรุ่งขึ้นมาเลย อาจจะอยู่อาจจะมีประจำการอยู่ที่ มีประจำการของแต่ละที่ครับ
เขามีหน่วยงานประจำการเขาอยู่ อะมาดูแล้วว่ายังไง ใช่ครับ
ก็ตรวจสอบหลายอย่างแล้วก็ทางทางผู้การที่อยู่ในสายที่ว่าสอบสวนในการทั้งหมดสามท่าน
มาคนนึง มาคนนึงแต่อยู่ในไลน์อีกสาม อ่าเขา
เขาก็ต่อสายคุยกัน ต่อสายคุย กันว่าให้ดูตรงแอปว่ามีอะไรแปลกปลอมไหมกดดูเลื่อนดูใช่ค่ะ
นะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหน้างานจริงจริงก็บอกว่าไม่มี
ไม่มีแปลกปลอมหมายถึงว่าคุณมัสยาไม่เคยโหลดแอปไม่เคยกดลิงก์ไม่เคยรับอะไรแปลกปลอมเข้ามาในโทรศัพท์ มือถือ ตัวเอง ใช่ ค่ะ
มีลิงก์อะไรส่งมาไหมเราได้กดไหม อ่าก็เลยถามแฟนว่ามีไหมแฟนว่าไม่มีมี
เพราะว่าข้อความอะไรมาหนูก็ลบทิ้งหมดอะค่ะหนูก็ไม่ไม่เปิดดู
ตั้งแต่รู้ข่าวเรื่องเงินหายก็ไม่ค่อยจะอะไรกับพวกนี้

แต่เพราะเอิญมาเจอแบบในล็อกแบบนี้ก็เลยรูปแบบใหม่ก็เลยไม่รู้
เพราะว่าปกติเคยดูข่าวก็อาจจะให้กดนู่นกดนี่
โอนให้ค่านั่นค่านี่อันนั้นคือเขากดให้
แต่ในเคสของผมนี่คือหน้าจอมันล็อก
ก็ไม่เข้าใจว่าเขากำลังทำเรื่องอะไรอยู่ในโทรศัพท์
สุดท้ายก็คือกำลังโอนเงินออก
ทีนี้ไอ้เงินก้อนนี้สามแสนหกเนี่ย เราบอกว่าไม่ใช่เงินเก็บ
แต่เราไปกู้เงินมาคือเอารถไปรีไฟแนนซ์

ใช่ไหมหลังจากที่ขายส้มตำที่บางวัวฉะเชิงเซา
มีปัญหาสุขภาพกลับมาอยู่บ้านที่วังสะพุงที่เลย
ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปเปิดร้านใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง
ที่ชนบุรีใช่เพราะเคยทำงานโรงงานที่นั่น

ไปเซ้งอะไรไว้แล้ววางมัดจำไว้แล้วด้วย

แต่อันนี้ก็ต้องก็ต้องผ่อนไฟแนนซ์เขาอยู่
ผ่อนครับ
ตอนที่เราไปก้งไปกู้เนี่ยเรากู้กับสถาบันแบบถูกต้อง

ใช่เข้าเข้าสาขาเลยครับ

ไปโดนตอนไหนอยู่ดีโทรศัพท์เดี้ยงค้างเลยอย่างนี้ ผม

คือผมฟังแบบนี้นะผมก็กลัว
คุณภาคภูมิคุณรับสายปุ๊บเฮ้ย เงินหมดบัญชี ผมก็กลัว
มันต้องมีคำอธิบายดิ ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเอาไปโหลดแอป
มันเป็นความมั่นคงทางการเงินของประชาชนนะ
เอาอย่างนี้สมมุติว่า เอาไม่สมมุติอะที่ตำรวจมาหาที่บ้าน
แล้วบอกตรวจสอบแล้วเบื้องต้นเนี่ยไม่พบความผิดปกติ ครับ
ไม่ได้ไปโหลดแอปไม่ได้ไปกดลิงก์อะไร
หรือถ้าเอาไปตรวจสอบที่ศูนย์ใหญ่ของไซเบอร์
ตำรวจไซเบอร์แล้วพบว่าเออไม่ได้ไปรับอะไรเถื่อนเข้ามาในในโทรศัพท์เองเนี่ย ครับ
อย่างนี้ เราจะได้เงินคืนไหมหรือว่า ทางแบงค์เขาจะมีมาตรการในการดูแลหรืออะไร
คืออย่างแรกที่พยายามจะให้ตำรวจไซเบอร์ไปตรวจนะครับ
มันจะได้มีความชัดเจนว่าลูกค้าไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่มีคนไปปลอมแปลงไม่รู้วิธีการไหนแล้วไปถอนเงินจากบัญชีได้
ผมก็คิดว่าธนาคารต้นทางก็ต้องรับผิดชอบ
ก็คือทางธนาคารที่พี่ฝากบัญชีไว้ก็ต้องรับผิดชอบ
ส่วนอันหนึ่งที่เวลาเราทำเรื่องพวกนี้เรามักจะโดนตราหน้าอันหนึ่ง
โหลดแอปใช่ไหมไปกดลิงก์ใช่ไหม

ไม่แต่มุมในมุมธนาคารถ้าเกิดธนาคารเขาจะมองว่าเอ้า
แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงในเมื่อมันเป็นระบบของแอปพลิเคชัน
ก็ในเมื่อคนที่เขาทำบัญชีกันเขาสามารถ ใส่รหัสได้
อะไรต่างนานามันถูกต้องไปหมดเขาก็โอนเงินออกจากแอปของเขาอย่างนี้
ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ต้องมีมาตรการเรื่องความปลอดภัย
ทางการเงินไม่ใช่ว่าปล่อยให้ผู้บริโภคอย่างพวกเรา
มานั่งออกผ่านสื่อบอกว่าเนี่ยโดนเอาเงินในบัญชีไปแล้วทำอะไรก็ไม่ได้
ธนาคารต้นทางคุยกันสี่สิบนาทีก็ทำอะไรไม่ได้
ธนาคารปลายทางก็บอกไม่มีอำนาจแต่เงินในบัญชีค่าธรรมเนียมทุกอย่างจ่ายตรงเวลานะครับ
ค่าธรรมเนียมทุกอย่างที่ธนาคารเก็บไปเนี่ย
ดอกเบี้ยถูกๆที่คุณให้มาเนี่ย จ่ายตรงเวลานะแต่เวลาลูกค้ามีปัญหาคุณโยนเลยอะ อืม
แล้วคุณก็ไม่หาทางออกให้ลูกค้า ลูกค้าก็ต้องไปตามกับตำรวจ
ตำรวจก็ต้องไปใช้เวลาในการสืบจริงๆวิธีการตรงนี้นะถ้าแก้ไขเรื่องการเชื่อมโยงนิดเดียวอะ
พอรู้ว่าเงินถูกออกปุ๊บ คุณติดต่อปลายทางแล้วฟรีดไว้สักครึ่งชั่วโมงรอตรวจสอบ
ถ้าทำได้ปัญหาจะลดลงเยอะ
คือสมมุติพออย่างนี้สามแสนหกเนี่ย ถ้าถ้าสามารถต่อให้ถ้าจะบอกว่า
เราไม่สามารถอายัดบัญชีปลายทางนั้นได้เดี๋ยวเกิดมันเป็นเรื่องไม่จริงขึ้นมาแล้ว
เจ้าของบัญชีก็จะเสียหายเนี่ย อย่างน้อย ฟรีสหรือว่าแช่แข็งเงินก้อนสามแสนหกของเขาก่อนได้ไหม ครับ
หรือเอาทั้งบัญชีก็ได้แต่ขอเวลาครึ่งชั่วโมง
ขอเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งคุณถอนเงินช้า
ถ้าเกิดสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงคุณฟ้องกลับทางนี้เสียหายได้ไม่เป็นไร
กันแกล้งเขานี่อันนี้คุณโดนนะ คุณโดนแน่นอนแต่ถ้าเกิดสุดท้ายมันเป็นขบวนการมิจฉาชีพ
ผมว่าวิธีนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจะช่วยทำให้คนไทยไม่ต้องมานั่งถามว่าจะได้เงินคืนเมื่อไหร่

เพราะสมมุติถ้าเกิดผมถูกดูดเงินไปแล้วไปเข้าบัญชีทนายรณรงค์

ถ้าทนายรณรงค์จะใช้เงินไม่ได้สักชั่วโมงหนึ่ง

ถ้ามันมีปัญหาผมค่อยฟ้องกับคุณภาคภูมิ

ผมติดคุกหัวโตเลยเพราะคุณภาคภูมิโอนมาบัญชีผม

ว่าจะให้ชัดว่าหลักฐานมันใช่ไหมเงินอยู่ผมถามว่าถ้ามิจฉาชีพนะ
มันเห็นว่ามันเอาเงินของเราไปไม่ได้เดี๋ยวมันก็เลิกไปเอง
อันนี้เหมือนกับเราปล่อยให้เขาดูดเงินไปเลย
แล้วเราก็มีระบบการตามแบบราชการอะ
ติดต่อหน่วยงานนั้นทีหน่วยงานนี้ที
วันพรุ่งนี้ถึงมาแต่เงินนี่ไปตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้ว
คือบัญชีม้าเนี่ยมันเป็นหนึ่งในกระบวนการสำคัญของไอ้
วงจรหรือว่าห่วงโซ่อาหารของไอ้แก๊งมิจฉาชีพพวกนี้
เราไปชุมนุมกันหน้าสารกลางสักวันละจังหวัดดีไหม
มันจะได้ให้ภาครัฐสนับสนุนเรื่องนี้แล้วมันแก้ไขปัญหาให้ได้หน่อย
ไม่ใช่มันเกิดทีนึงมีเด็กไปโดนหลอกที
เสียชีวิตทีนึงมาทำกันทีนึงเป็นข่าวกันทีนึง
แต่ไม่ได้แก้ปัญหาในระดับโครงสร้างอะไรเลย

แบงค์ชาติเคยให้ความเห็นในรัฐสภามาแล้วพี่ภาคภูมิ

ก็บอกว่าเดี๋ยวจะพยายามไปกำกับให้ธนาคารเขามีมาตรการ

ครับ แล้วปีหกเจ็ดไม่รู้จะตอบแบบเดิมไหม
แต่เราเสียหายทุกวันประชาชนเสียหายทุกวัน
ทุกคนจะนิ่งกันหมดแล้วบอกไม่ใช่หน้าที่ตนมันไม่ใช่
เพราะงั้นเนี่ยผู้บริโภคที่เคยเป็นเหยื่อเนี่ย
มันต้องมีสักวันไหมเพราะเราจังหวัดก็ได้

ครับ นี่ ตอนนี้ความหวังในการได้เงินคืนเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
เท่าที่ตำรวจสอบสวนเนี่ยก็คือรู้รู้รู้ว่าเงินมันออกไปทางไหนทางไหน อืม
ข้อมูลนี้ ผมว่าน่าธนาคารน่าจะรับผิดชอบได้อยู่
เพราะว่าเราไม่ได้ทำธุรกรรมการเงินจริง

แต่ความหวังในการได้เงินคืนเนี่ย
ต้องรอดูว่าผลของตำรวจสอบสวนนี่จะเป็นยังไง

ใช่ครับเพราะว่าล่าสุดที่รับสายจาก เจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรว่า
ให้ตามคดีกับ ตำรวจนะครับ
ทางแบงค์ก็บอกยังไงลองตามคดีกับตำรวจกันแล้วกัน
รู้แล้วล่ะว่าเงินปลายทางสุดท้ายเนี่ยของบัญชีสุดท้ายเนี่ยไปอยู่ที่ไหนยังไง ที่ไหนยังไง
ก็คือฟ้องธนาคารที่เอาเงินของเราไปเพราะเราไม่ได้เป็นคนถอนเอง
ทีนี้วิธีการเราต้องหาหน่วยงานราชการที่เขาจะซัพพอร์ตประชาชน
อย่างพวกเราได้ทุกจังหวัดในการทำเรื่องฟ้องให้
นึกออกตอนนี้ก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
แต่ต้องถามใจท่านว่าท่านกล้าฟ้องธนาคารทั้งประเทศไหม

คือส่วนหนึ่งตำรวจเขามีหน้าที่หาคนร้ายทางคดีอาญาใช่ครับ
แต่ส่วนแพ่งเงินที่ออกไปเมื่อลูกค้าไม่ได้ถอนเอง
ก็ต้องมีคนดำเนินการให้ประชาชนอย่างพวกเราบ้าง

เดี๋ยวผมจะขอคุยกับทางอาจารย์ปริญญาหอมอเนกทางเทคนิคด้วย
ถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยคือเราคุยกันมาหลายเคสนะ
แต่เคสนี้เขายืนยันว่าแอดไลน์มาแป๊บเดียว
คุยโทรศัพท์เนี่ยก็ไม่กี่นาที
ไลน์มายังไม่ทันกดอะไรเลยค้างเลย
มันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนอีกสักครู่กลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคุยกับอาจารย์ปริญญาหอมอเนกนะฮะ

ที่ถูกดูดเงินจากโทรศัพท์มือถือ
แอปของแบงค์ของเรานะฮะ
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับผมแล้วนะครับ

สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ

แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผู้เสียหายเขายืนยันว่า
ทีแรกเนี่ยเป็นเบอร์มือถือโทรมาแล้วบอก

คุยทางไลน์ปุ๊บทักมาสวัสดีครับ
โทรเข้ามาพูดว่าสวัสดีครับอีกทีเดียว
ทางนี้ก็ส่งสติ๊กเกอร์สวัสดีไปแค่นั้นแหละ
โทรศัพท์ค้างเลยฮะแล้วเงินหายไปเลยครับอาจารย์

คือถ้าให้ผมผมเดานะอันนี้ก็เดานะ

อาจจะมีการโดนมาก่อนหน้านี้แล้ว

จังหวะที่มันโทรมาหรือว่ารับโทรศัพท์แล้วเงินออกเลย
มันจะคล้ายกับเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนที่ว่า
ไปชาร์จแบตแล้วเครื่องค้างแล้วเงินออกตอนชาร์จแบต
มันจะเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่ามันพอเอิญพอดี

อันนี้อาจจะเข้าใจว่าแค่รับไลน์แล้ว
เงินออกจริงเนี่ยเหตุการณ์มันน่าจะเกิดมาก่อนหน้านี้แบบเงียบ

เพราะปกติอยู่โทรมาคุยไลน์กับมันเงินออกเนี่ย
ถ้าจะเป็นถ้าจะเป็นไปไม่ได้เลย
นะมันต้องมี action อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้
แต่ว่าเราอาจจะต้องตั้งสติแล้วก็ลองทบทวน

มันยังไม่ปฏิบัติการแล้วมันค่อยมาปฏิบัติการ

แต่ว่ามันจะเป็นคนเดียวกับเจ้าเดียวกับที่โทรมาแล้วแอดไลน์มาไหมฮะ

ไม่ให้เราแบบไปสนใจตอนที่มันกำลังจะดูดเงินเรา
แต่ว่ามันยึดเครื่องเรามานานแล้วแล้วมันก็แกล้งมาคุยอะไรไม่ให้เราสนใจก็เป็นไปได้

แต่ผมก็ไม่สนใจมันอะโทรมารับเอสเอสมา

มันน่าจะหลุดไปแล้วก็อยากจะเตือนคนไทยทุกคนนะเวลานี้ว่า ข้อมูล
เราส่วนใหญ่เนี่ยได้หลุดไปหมดแล้ว ไม่ไม่โกรธกันนะไม่โกรธกันได้ที่พูดความจริงวันนี้นะคือมัน อุ้ย
ไปหมดแล้วข้อมูลเราเนี่ยอย่าไปคิดว่าเฮ้ยถ้าใครโทรมาแล้วมันรู้ชื่อเรา รู้นะเราอ่าแล้วมันต้องเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเป็นบริษัทอีคอมเมิร์ซหรือเป็นบริษัทที่เราซื้อคอมพิวเตอร์ไม่จำเป็นเลยไม่ค่อยเป็นต้องเป็น ต้องเป็นคนที่เราสนิทสนมไม่เคยทำงานด้วยไม่จำเป็น เพราะอย่าง
เงินใช่ไหมอย่างเงี้ยคือคือมันรู้ข้อมูลเขาก็เลยคิดว่าเออสงสัย
เจ้าหน้าที่จริงจริงอย่างเงี้ย นี่คือวิธีการของมันเลยล่ะ
มันไปได้ข้อมูลเรามายังไงฮะอาจารย์บอก เดี๋ยวนี้ ข้อมูล เราหลุด ไปหมดแล้วเหรอคือเอาตรงๆนะอัน นี้พูดกันไ
ออกอากาศออกอากาศสาธารณชนเลยนะครับ
ตอนนี้มีหลายหน่วยงานรัฐหรือหลายหน่วยงานเอกชนที่ข้อมูลรั่วเนี่ยแต่หน่วยงานเขายังไม่รู้ตัว
อาจารย์ Data leak อ่าคือคือมันมีสองแบบคือเขารั่วแต่เขาคิดว่าเขายังไม่รั่ว
อีกแบบนึงคือเขารั่วแต่เขาก็พยายามแก้ไขปัญหาอยู่
อะไรแบบนี้แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันถูกนำไปขายใน dark web มันจะมีเว็บมืด
ตลาดมืดอะเออเอา ข้อมูลของไทยมาขายมาอะไรซึ่งครับ
ซึ่งเราจะเห็นเป็นระยะระยะจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่การที่เราเนี่ยซื้อของออนไลน์
เราทำธุรกรรมกับบริษัทต่างเราไปมีข้อมูลเราเนี่ย เราไม่รู้ที่ผ่านมา สี่ห้า ปีเนี่ย
เพราะฉะนั้นอาจจะมีบริษัทใดบริษัทหนึ่งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
ที่ข้อมูลรั่วออกไปโดยที่เขารู้ตัวและไม่รู้ตัว
ผมเป็นสายการบินจะให้ตัวฟรีคุณคือมันมาทุกรูปแบบผมเป็น
ร้านคอมพิวเตอร์ชื่อดังคุณเคยซื้อของตัวนี้ไปใช่ไหม
เมื่อสามเดือนที่แล้ว ผมมีโปรให้คุณอันนี้หลอกหมดเลย
แสดงว่าพอพอไอ้พวกนี้มันมีข้อมูลเราหมดแล้วมันมันจิ้มเลือกเลยใช่ไหม
อาจารย์ว่าวันนี้ฉันจะโทรหาใครคนนี้มีข้อมูลยังไงบ้างอย่างนี้หรอ
ทริคเลยว่าเฮ้ยต้องเป็นบริษัทนี้โทรมาแน่เลยแล้วพวกนี้มาแบบ
มีโปรโมชั่นอ่ามุดโปรโมชั่นสามร้อยเราก็ไม่คุยต่อบอกเฮ้ยของมันสามพันนะห้าพันนะ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แหมถ้าไม่คุยกับมันเราก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เราต้องคิดก่อนว่าถ้าเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ย
ผมถามคุณภาคภูมิหน่อยเขาว่างขนาดโทรมาหาคุณเลยเหรอ อะก็ก็คงไม่ ทุกวันนี้เวลาคุณไปหาหน่วยงานแล้วคุณต้องเข้า
ร้องเรียนคือขอให้เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยประชาชนมีจำนวนมาก
เจ้าที่มีจำนวนน้อยเขาจะเซอร์วิสคุณบางทีคุณก็ต้องรอ
บางทีข้ามวันข้ามคืนถูกป่ะแต่นี่เขาโทรมาหาคุณที่
เขาจะคืนภาษีให้คุณเขาจะช่วยคุณเงินของคุณถูกล็อกเกี่ยวยาเสพติด
ให้โอนไปเข้าบัญชีเขาก่อนอุ้ยเขาจะดีขนาดนั้นเลยเหรอ
คือว่าเอา logic ความเป็นเหตุเป็นผลมาคิดเนี่ย ไม่ต้องสนใจอะไรเลย
มันจะรู้ข้อมูลเราก็ช่างมันแต่เราคิดความเป็นเหตุผลเนี่ยมันไม่
มันไม่น่าจะว่างขนาดนั้นอะ หวังดีของขนาดว่างขนาด
เจ้าที่รัฐไม่ได้ว่างขนาดนั้นไม่ว่าประเทศไหนนะ
เพราะฉะนั้นก็คือป้องกันเบื้องต้นก็คือ
ในเมื่อข้อมูลเรามันแทบจะหลุดกันไปหมดแล้วเนี่ย
อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยถ้ามีใครโทรมา
ต่อให้รู้ข้อมูลเราขนาดไหนบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานไหน

อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อขอวางหูก่อนแล้วขอตั้งสติแป๊บหนึ่ง
แล้วก็โทรกลับไปที่หน่วยงานนั้นอีกทีหนึ่ง

บอกเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรกลับไปเอง
อย่างนี้แล้วโทรไปหาต้นสังกัดเขาว่าเออมันใช่ไม่ใช่อย่างไร
แต่ทีนี้อาจารย์ครับอย่างคุณมัศยาเนี่ย
หรือกับถ้าใครจะไปเจอเนี่ยอ้าว มันโทรมาแล้วโทรศัพท์มันค้างไปเลยอะ
ถ้าเราเจออย่างนี้เราทำไงฮะ

ไม่ว่าตอนมันไลน์มา ไม่ว่าตอนมันโทรมาครับ
เราก็ปิดเครื่องไปก่อน ปิดเครื่องไปก่อน
มันปิดบางคนบอกปิดไม่ได้มันค้างไปหมดมันแข็งไปหมดมันปิดไม่ได้
แต่โทรศัพท์ปัจจุบันเนี่ยแบตมันอยู่ในเครื่องเลยไง
ใช่มันถอดไม่ได้ อ่ามันมันถอดไม่ได้อ่ามันถอดไม่ได้เนี่ยคุณไปศึกษารุ่นที่คุณใช้มันจะมีการกดปุ่ม reset
คือมันจะมีปุ่ม ปุ่มอ่าวอลุ่มขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีกดพร้อมกันและค้างไว้ห้าวินาทีสิบวินาที
ใช้เนี่ย กดปุ่มไหนพร้อมๆกันสองปุ่มสามปุ่มค้างไว้ห้าวินาทีสิบวินาที
ครับ อันนี้วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะฮะ ที่จะต้องรีบทำถ้าโทรศัพท์ค้าง

คุณเอาข้อมูลที่สำคัญออกมาแล้วคุณล้างเลย อันนี้กรณี เครื่องนะล้างเครื่องมันมีเมนูล้างเครื่อง
ล้างให้สะอาดหมดจดเหมือนเครื่องใหม่ออกมาจากห้างเลย
ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้สักพักเดี๋ยวคุณไปออนไลน์อีกก็เหมือนเดิม
Reset เครื่องก็ไม่ได้ช่วยอะไร นะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ไม่ติดอะไรจริงๆนะ ครับ อ่า
ใช้ iPhone พูดกันแบบตรงๆเลยแล้วกัน
เมื่อเขาปรับปรุงแล้วก็ไม่แน่ ไอโฟน อาจจะถูกแฮ็กมากกว่าก็ได้เราไม่รู้
เอาละอาจารย์ครับแต่ว่าผมแหมผมค่อนข้างจะวิตกกังวลมากเรื่องที่
อาจารย์บอกข้อมูลเราตอนนี้มันหลุดไปหมดแล้วนะ
เอาละครับอาจารย์วันนี้ผมเวลาจะหมดจริงๆเอาโอกาสหน้าผมชวนมาคุยแบบแบบละเอียดยิบนะฮะ
วันนี้ขอบพระคุณมากมากครับอาจารย์ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณภาคภูมิครับ
โอ้โหฟังจากอาจารย์ปริญญาแล้ว ฐานข้อมูลคนไทยเรามันแทบจะหลุดไปหมดแล้วอะ
ทนายรณรงค์ครับแต่อันหนึ่งที่จับได้ก็คือแสดงว่าอาจจะมีแอปบางตัวที่มันเป็น
คล้ายรีโมทอยู่ในเครื่องยิ่งต้องเอาไปให้ไซเบอร์ตรวจ
คดีลักษณะแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วโอกาสที่เขาจะได้เงินคืนมากน้อยขนาดไหน เขาต้องฟ้องธนาคาร
เพราะเงินปลายทางมันไปต่างประเทศแล้ว การไปตามมามันยากมันยาก
แต่ธนาคารต้องรับผิดชอบเงินลูกค้าลูกค้าไม่ได้ถอนเอง
จำไว้เลยว่าลูกค้าไม่ได้ถอนเอง ส่วนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นผลยังไงก็ถือว่าได้ทวงแล้ว อืม
ครับ อะ สุดท้ายฮะทั้งสองท่าน

แล้วจะไปเปิดร้านใหม่ที่ชนบุรียังไงเนี่ย
ก็โทรไปทางที่เซ็งร้านว่า ให้ผ่านไปก่อน
ให้คิดเคลียร์เรื่องคดีตรงนี้ไปก่อนว่า

ส่วนเงินที่ไม่มีลงทุนก็ค่อยหาเอา

อยู่ม มสองครับ

มัสยาเป็นยังไง ตอนนี้

แล้วก็ผมก็อยากฝากถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ
ในเมื่ออาจารย์บอกว่าข้อมูลมันรั่วไหลเยอะ
แน่นอนครับต่อไปต้องเจออีกแน่

คือถ้าเจอเหมือนผมแล้วมันเสียเวลาครับ

ทำมาหากินไปทำนั่นทำนี่
แทนที่เราจะไปค้าขายแล้วมีกำไรใช้จ่ายในครอบครัว

ไปหาตำรวจหาธนาคาร

ผมไม่อยากให้เกิดกับ ทุกคนในประเทศไทยตอนนี้นะครับ
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าข้อมูลรั่วไหล
แล้ววิชาชีพเนี่ยมันต้องพัฒนาขึ้นไปอีกครับ

เราต้องเซฟตัวเองค่ะตอนนี้
เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับ
หวังว่าจะได้รับเงินคืน

วันนี้ขอบคุณมากที่มาบอกเล่าเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์กันนะครับ

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี